มาดูขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้กันดีกว่านะคะ

โอ้โหระยะหลังเนี่ยเรื่องของการทุจริตมีเยอะมากทุกภาคส่วนเลยทีเดียว
แต่ว่าก็เห็นความตั้งใจ

ที่จะทำให้ปัญหานี้ลดน้อยลงไปได้
เป็นภาคส่วนไหนติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายเลยนะคะ

ผมไม่ได้ยินเสียงในหูเลยนะปล่อย
ปล่อยเสียงมาให้ผมนิดนึงครับฮัลโหล

เรากำลังเดินทางมาถึงจุด
ชำระร้างการทุจริตกันแล้วนะครับช่วงนี้
ฉะนั้นที่เคยทำทำกันมาในอดีตเนี่ย
คนก็หวังว่ากรรมมันจะตามชดใช้กันในช่วงเวลาหนึ่งปี
ที่รัฐบาลเหลืออยู่หรือเกือบหนึ่งปีนี่แหละ
เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้แล้วค่อยชื่นใจครับ
เปิดโปรงงาบในสอทอกระทรวงศึกษาธิการ
รัฐมนตรีแฉเองทุจริตสามราย
รัฐมนตรีที่แฉก็คือนายแพทย์ธีรเกียรติ
เจริญเศรษฐศิลป์รัฐมนตรีศึกษาธิการ
โครงการเนี่ยมีอะไรบ้าง
เป็นโครงการเช่าสัญญาอินเตอร์เน็ต
โครงการที่หนึ่งเนี่ยเป็นโครงการเช่าสัญญาอินเทอร์เน็ต

มีปัญหามานานแล้วครับ

เป็นโครงการที่สอบสวนกันมา
ใช้ระยะเวลานานกันมาพอสมควร
ที่จะดำเนินการแต่ว่า

วันนี้ก็เลยมาถึงจุดที่ว่า
รัฐมนตรีท่านจะเอาจริงละ

เพราะมีการเสนอสินบน
ให้รองประหลัดกระทรวงศึกษาธิการ

เพื่อต่อสัญญาการใช้โมเน็ต
แต่นายประเสริฐยืนยันว่า

และขอให้จัดซื้อจัดจ้างดังถูกต้อง
แต่กลับถูกเจ้าหน้าที่ข่มขู่

แห่งทั่วประเทศไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ นายประเสริฐก็แจ้งให้ทราบ

ว่าถูกเสนอให้รับสินบน
ฉะนั้นก็ถือว่ารองประหลัดประเสริฐ

ส่วนค่าราชการที่

ได้ย้ายออกจากเจ้าหน้าที่เดิม

แล้วก็ส่งข้อมูลให้ปปช.

ถ้าเป็นจริงตามข้อมูลที่กล่าวหาเนี่ย

หมายความว่าจะมีค่าราชการระดับสูง

คุณหมอธีรเกียจรัฐมนตรีบอกว่า
ยังพบเอกสารใบเรียกเก็บเงิน
ซึ่งส่งไปที่สำนักงานคณะกรรมการศึกษา

เพราะว่ามูลค่ามันมหาศาล
บ่งบอกว่าอาจจะมีการให้สินบน
โดยเฉพาะเดือนพฤศจิกาหกศูนย์เนี่ย

เรียกเก็บเงินสปทถึงหนึ่งร้อยกว่าล้านบาท

เฉพาะสพใช้เงินเช่าซื้อสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ถึง สองพัน กว่าล้านบาท

ใช้เงินสัญญาณเช่าซื้ออินเตอร์เน็ต
ถึง สองพัน กว่าล้านบาท
ดังนั้นก็จะส่งให้ปปทและปปง

นี่โครงการโมเน็ตอะไรเนี่ย
โอ้โหทำไม เงินมหาศาลขนาดนี้
ทีนี้อีกโครงการหนึ่ง
คือโครงการก่อสร้าง
ที่วิทยาลัยประมงตินสุรานนท์
อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
คือถ้าใครขับรถไปจากถนนสายเอเชีย
แล้วพอไปถึงจะข้ามสะพานตินสุรานนท์

ท่านเหลือไปดูซ้ายมือเนี่ย

โครงการนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งที่

โอ้มีเรื่องลึกลับซับซ้อนมาก
แล้วตอนนี้ท่านประหลัด
ในฐานะประธานกรรมการสอบข้อเท็จจริงเนี่ย
บอกว่าสอบกันมาเกือบจะได้ข้อสรุปแล้ว
มีมูลการทุจริตค่อนข้างชัด
รอเอกสารอย่างเป็นทางการ
ในการแก้ไขสัญญาส่งงาน
โดยไม่ติดตามผลการจ่ายเงินล่วงหน้า

คือโครงการนี้เนี่ย
สร้างกันมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ

สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา

ไม่ชอบมาพากลเยอะ

จำนวนเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท

ผู้รับเหมาต้องจ่ายค่าปรับ
ถ้าไม่เสร็จวันละแปดหมื่นกว่า
แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ที่เขาไปขุดคุยกันก็คือว่า
ชื่อบริษัทไทคอนจำกัด

แล้วมีการปิดตัวไปแล้วด้วย

เคยไปทำงานประมูลสร้างบึงฉวาก

โน่นแล้วตามไปทำกันที่จังหวัดสงขลา

งานที่จังหวัดสงขลา

ที่ทำงานจากจังหวัดสุพรรณ

คนสงขลานี่เขาตั้งคำถามเรื่องนี้เยอะ
ผมลงไปสงขลาวันก่อนก็พยายามจะเข้า
ไปดูพยายามจะติดต่อขอข้อมูล

ไม่มีใครอยากมาคุยทั้งนั้นเพราะว่า

ท่านรัฐมนตรีธีรเกียจบอกว่า
เรื่องนี้จะต้องเร่งทำความจริงให้ปรากฏ

ใครจะเกี่ยวข้องยังไงเนี่ยก็ต้องรับภาระผิดชอบไปตามนั้น
คารากาสังกันมาสิบปีแล้ว ผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ในราชการอยู่ก็มี
เกษียณไปแล้วก็มี แต่อย่าลืมว่า
เรื่องนี้เป็นคดีอาญา ถึงเกษียณแล้วก็ยังไม่พ้นคดีทุจริต
ฉะนั้นเมื่อรัฐมนตรีท่านประกาศออกมาเองว่า
ท่านจะลุยเรื่องนี้ อ้าวเราก็คอยดูว่าจะไปถึงไหน
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่สาม
ความคืบหน้าการสอบสวนข้อเท็จจริงการทุจริตกองทุนเสมาพัฒนาชีวิต
อันนี้ที่เพิ่งเกิดขึ้น รายล่าสุดสดสดร้อนร้อนนี่แหละ ที่
ว่ามีคุณรจนาสินทีก็มาเป็นตัวละครตัวใหญ่
เรื่องนี้ท่านรัฐมนตรีบอกว่า
ได้ให้ผู้ตรวจราชการนายอัตภพลตึกตรอง
ในฐานะประธานกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
รายงานความคืบหน้าในการประชุมผู้บริหาร
กระทรวงศึกษาในวันที่ สิบเก้า
วันนี้ผมไม่รู้ว่าช่วงเวลาไหนนะ
จะรายงานก็แต่แต่ตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายไม่รู้
แต่ว่าประเด็นที่อยากจะหยิบยกมาขีดเส้นใต้

เราเห็นบทบาทของคุณหมอธีรเกียรติเรื่องนี้แล้ว
พอจะอุ่นใจได้ว่าท่านเอาจริง
คือในสังคมเราเนี่ยเราห้ามคนโกงไม่ได้หรอกครับ

เอาจริงจนคนโกงต้องรับโทษ

ลูกหลานอับอายขายหน้า

ถ้าเราเอาจริงอย่างนี้เนี่ย

มันจะต้องยับยั้งชั่งใจ
แต่ที่ผ่านมาในอดีต
โกงแล้วก็ลอยนวล

ถึงจะสาวถึงก็ได้รับการปกป้อง

สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้
คนโกงก็ย่ามใจ

แต่ว่าถ้าเราจัดการเอาจริงเอาจัง

ให้คนโกงถูกออกจากราชการ

คนก็ยับยั้งชั่งใจได้เยอะ
เอาเป็นว่าช่วงหนึ่งปีที่เหลือของรัฐบาลนี้

ถ้าเอาคนโกงเข้าคุก

ก็จะเพิ่มขึ้น
เรื่องอื่นเนี่ยก็ทำไปเถอะ
แต่ว่าถ้าเดินหน้า

ตามขุดตามคุยตามเช็คบิน
แล้วก็ไปเร่งกระบวนการตุลาการให้เร็วขึ้น

เอาออกจากราชการให้จริง

ผมว่าเรามาถึงจุดที่

คุณมิ้นกอล์ฟครับคุณกอล์ฟครับ
ค่ะก็ต้องรอดูกันต่อไป

แล้วก็ใหญ่ขึ้นเป็นจริงได้รวดเร็วแล้วก็มากขึ้นด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ คุณสุภาพ ค่ะ ขอบคุณ คุณสุภาพด้วยครับ